ลงใต้ไปสุราธานีครับคุณน้ำแข็งแล้วก็คุณบุ๊คครับ
ลงใต้ตอนนี้นะครับมีปัญหาเรื่องปาล์ม

กิโลกรัมละสองบาทเอง
ตอนนี้ก็ชาวบ้านในพื้นที่หลายคนนะครับ

ต้นปามก็สูงขึ้นสูงขึ้นนะครับต้องเก็บเหมือนเดิม

ลูกดอกหน้าวัววิธีการแบบนี้แหละครับ

หาวิธีการว่าร่องระหว่างต้นปลามนะครับ

ใช่ดอกดอกหน้าวัวที่สมคิดฟาร์มนี่แหละครับ
ตำบลประสงค์อำเภอท่าชนะจังหวัดสุราชธานี
ของคุณวรวิทิศสมพัฒน์นะครับ

มีร่มคื้มนะครับปลูกดอกหน้าวัวแซม
อยู่ระหว่างแถวสร้างความสดชื่น

ดอกหน้าวัวแดงอยู่ข้างนะฮะ ครับ เธอคุณสมคิดเออก็เล่าว่านะครับ

จากปัญหาราคาปาล์มน้ำมันตกต่ำ
ต่อเนื่องช่วง สองถึงสาม ปี
ที่ผ่านมาไม่มีท่าทีว่าจะขยับราคาสูงขึ้นเลยนะครับ
ก็เลยปรึกษาครอบครัวว่าที่รักเราจะทำยังไงดี
เราเอาอย่างนี้ไหมสองไร่เราจะกันไว้ก่อน
เราไปหาอะไรแซมไหม

เราก็เลยบอกว่าเอออันสองไร่เอาไปเถอะ
ทำอะไรก็ได้เธอเธอสบายใจก็ทำ

ดอกหน้าวัวแซมออกมา

พอได้ดอกด้าวัวเท่านั้นแหละโอ้โหส่งขายครับ
ปลูกดอกหน้าวัวแบบแซมแบบนี้นะครับเป็นทางเลือกที่ดีมาก
เปลือกมะพร้าวและขยะและขุยมะพร้าวนะครับ
มาเป็นแปลงปลูกแล้วก็ลดต้นทุน
แล้วก็เป็นวัสดุที่กักเก็บน้ำไว้ได้นานนะครับ

แบบนี้แหละครับทำให้รู้ว่าโอ้โห
ดอกหน้าวัวสามารถขึ้นดีมาก

แล้วก็แสงแดดนะครับไม่ถึง

ทีนี้นะฮะโอ้โหงามเยี่ยงนักนะครับ
นี่ครับพอเสร็จปั๊บครับปลูกหลากหลายสายพันธุ
มีทั้งพันธุ์ส้มบัญชาพันธุ์ขาวแอ่งเฉิน
นะครับราคาขายอยู่ที่ หกถึงสิบสอง บาท

สร้างรายได้ สามหมื่น ถึง สามหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน
ดีกว่าการปลูกปาล์มน้ำมันที่ขายกิโลกรัมละ สองบาทหกสิบ ถึง สองบาทแปดสิบ สตางค์นะครับ
ตอนนี้นะครับราคาปาล์มตกต่ำก็เลยหาวิธีแก้แบบนี้นะฮะ

คุณวรวิทิตยังปลูกพริกไทยและสับปะรดแซมสวนปาล์มด้วย โอ้ดีจังฮะ
นี่นะครับแล้วก็เป็นการเลี้ยงมีการเลี้ยงหมูแซมด้วยครับ
นำขี้หมูมาผสมขี้เลื่อยทำปุ๋ยอินซีใช้ในสวนปาม

นำไปใส่ต้นไม้เป็นรายได้เสริมอีกด้วย ครับ ค่ะ